ท่านผู้ชมครับมีเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับเด็กสี่คนนะฮะ
ได้ยินข่าวแล้วก็โอ้โหสงสารเด็กเหลือเกิน นะครับใช่ค่ะ
คือน้องเนี่ยแม่เนี่ยเป็นพวกแก๊งค้ายาเสพติดนะนัดจะส่งยาตำรวจรู้ทันฮะ
แม่ก็เลยหนีไปนะครับลูกเนี่ยเคยถูกใช้ให้ไปส่งยาเนี่ยนะแต่เด็กไม่รู้เรื่องหรอก
แม่ทิ้งเด็กไว้สี่คนในบ้านเนี่ยฮะลูกสี่คนเนี่ยตัวเล็กทั้งนั้นนะฮะ
คนเล็กสุดห้าขวบ คนโตสุดสิบสองขวบนะฮะ ในพื้นที่สัตหีบจังหวัดชลบุรีนะครับ
คือชาวบ้านเนี่ยบอกเจ้าหน้าที่บอกว่าเนี่ยมีคนใช้เด็กไปส่งยาเสพติดนะ
อยู่ในพื้นที่ตำบลช่องสมสารอำเภอสัตหีบชุดสืบสวนก็ลงพื้นที่เลยนะฮะ
ก็ไปจนรู้ว่าเนี่ยหลังนี้นี่แหละบ้านที่มีห้องเล็กตรงเนี้ย
ตรงถนนชายทะเลชุมชนช่องสมสารเนี่ย มีผู้หญิงที่อยู่ที่บ้านเนี่ย
เป็นพวกแก๊งค้ายาเสพติดค่ะนะฮะปรากฏว่าผู้หญิงคนนี้ไหวตัวทันหนีไปครับ
แต่ทิ้งลูกสี่คนเป็นผู้หญิงหนึ่งผู้ชายสามเอาไว้ที่บ้าน
แล้วก็พวกอุปกรณ์เสพยาบ้าจำนวนมากเลยนะครับ
ถามเด็กเด็กบอกว่าอ๋อแม่เพิ่งออกไป แม่เพิ่งออกไป
ก็เลยเชื่อว่าคงไหวตัวแล้วก็หลบเจ้าหน้าที่ไปนะครับ
เด็กสี่คนนี้นะครับตอนนี้ทางเจ้าหน้าที่ของจังหวัดนะฮะ
เข้ามาดูแลแล้วนะครับส่วนเรื่องของแม่เนี่ย

คือลูกคนโตเนี่ยเขาก็รู้ตัวแหละว่าแม่เนี่ย
ใช้เขามาส่งยา แล้วแม่หนีไปแล้ว
โห คุณผู้ชมคะแล้วเจ้าหน้าที่นะคะ
กำลังจับตัวคนที่มาซื้อยาเสพติดได้คนนึงด้วยนะ
นี่ฮะ นี่นะคะ นายศักดิ์พงศ์สัมพันธ์อายุยี่สิบ
นี่ค่ะคือไปซื้อยาแล้วแม่ที่เจ้าหน้าที่อยู่พอดี
ก็มาซื้อจากแม่เด็กนี่แหละ แต่แม่ เด็กหนี อืม ใช่ไง แต่แม่ ไม่อยู่
พันตำรวจโทสุพรรณใจหารสารวัตรสืบสวนสพสัตหีบบอกว่า
แม่ของเด็กเนี่ยนะคะชื่อเล่นว่าตุ๊กค่ะ ครับ
ก็ขายยาเสพติดในพื้นที่มานานแล้ว บางครั้งก็ใช้ลูกไปส่ง
ลูกค้ามารอซื้อก็มี กำลังตามตัวแม่นะคะเพื่อมาดำเนินคดีอะค่ะ
โอ้โหมันเป็นเรื่องที่แบบ ไม่รู้จะบรรยายความรู้สึกยังไงเลยอะ
ส่วนเด็กสี่คนนี้มีเจ้าหน้าที่มาดูแลต่อแล้วนะฮะ จริงค่ะคุณผู้ชม